มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับเริ่มต้นปีใหม่นี้
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแน่นอนสำหรับใครที่กำลังจะวางแผนเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับก็พบว่ามีลักษณะอากาศที่ค่อนข้าง
เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางภาคใต้
ฝนยังคงตกนะครับแต่ว่าบริเวณทางตอนบนช่วงเช้า
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นสบายช่วงกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อย
นี่เป็นหนึ่งปัจจัยครับที่หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีบทบาท
ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์
มีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับเข้าสู่บริเวณฝั่งเวียดนามเข้ากัมพูชา
แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีบทบาทต่อไป
ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
ก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าจะมีกำลังแรงแค่ไหน
ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าหากมีกำลังแรงมากก็จะดึงลมหนาวมาได้เยอะเหมือนกัน
ส่วนนี้ครับเป็นฝนภาคเหนือยังคงต้องจับตาต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ก็อาจมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ
เหมือนที่เราเจอในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เคลื่อนที่ผ่านในบริเวณดังกล่าวก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตก
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปครับใครที่จะเดินทางในจุดต่างตามพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานต้องระวังเรื่องของสายหมอกที่อาจจะหนาเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงนั้นจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ
อ่อนกำลังลงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับ
ทำให้ความชื้นค่อยเข้ามาแทนที่นะครับ
ชื้นมาเจอกับอากาศเย็นทำให้มีลักษณะของหมอกหนาเกิดขึ้นได้นะครับ
ใช้รถใช้ถนนก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาฝนอาจจะตกเยอะหน่อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงคลื่นก็จะสงบลงนะครับ
แต่ก็ยังมีฝนกระจายตัวอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์เรื่องของลมหนาวเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
สีเขียวสีชมพูคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งเคลื่อนที่จากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์
ค่อยเข้ามาบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ประมาณวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับ
ส่วนตอนบนพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีเรื่องของฝนเข้ามาปกคลุมบ้างเล็กน้อยนะครับ

หลังจากฝนกลุ่มนี้หมดไปคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับจะมีสีฟ้าก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญครับที่จะนำเอาความเย็นมาเยือนเมืองไหนของเราอีกครั้งหนึ่ง
ต้องรอลุ้นนะครับว่ามวลอากาศเย็นก้อนนี้เนี่ยนะครับ
สามารถที่จะแผลลงมาได้แรงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ
ช่วงนี้เดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างก็ดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ